คดีที่ในเบ้นอายุ สิบแปด ปีนะคะ ขาโจในชุมชนเทพารักษ์ที่ขอนแก่นทำร้ายร่างกายยายติ๋มอายุ หกสิบสอง ปี จนยายติ๋มเสียชีวิตตำรวจจับได้คือเบ้นเนี่ยหนีไปอยู่บ้านเพื่อนรุ่นพี่ ตอนที่ตำรวจจับได้เบ้นอ้างว่าก็แค่ตบยายติ๋มก็แค่ผลักยายติ๋มยายติ๋มล้มหัวฟาดขอบปูนตายเอง อ้างแบบนั้นแล้วก็บอกว่า อืม ครับ

แต่ว่ามีเพื่อนของในเบ้นที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนในเบ้นทำร้ายยายติ๋มจนยายติ๋มเสียชีวิตเนี่ยก็
ดูทำแผนด้วยญาติของผู้เสียชีวิตก็โกรธแค้นแล้วค่ะ
เข้าไม่ถึงตัวเบ้นก็เนี่ยทำร้ายเพื่อนเบ้นไปซะก่อนนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจำลองสุวรรคผู้กำกับการสพเมืองขอนแก่น
พร้อมพนักงานสอบสวนนำกำลังตำรวจสพเมืองขอนแก่น
คุมตัวเบ้นหรือนายธนพลงาดีอายุสิบแปดปี
ผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายยายติ๋มหรือนางวนิดาแพนนุ่นอายุหกสิบสองปี
เจ้าของร้านขายของชำริมถนนเทพารักษ์
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นจนยายติ๋มเสียชีวิต สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
วันนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
การทำแผนก็เริ่มจากจุดที่ในเบ้นตบยายติ๋ม
รวมไปถึงจุดที่ทิ้งร่างยายติ๋มที่บอกว่าทิ้งเอาไว้ใต้ต้นมะยมอะค่ะ
แล้วก็นำตัวในเบ้นไปชี้จุดที่บอกว่าผลักยายติ๋ม
ยายติ๋มล้มหัวไปกระแทกเหลี่ยมปูน
เบ้นทำท่าด้วยนะคะว่ากระทืบยายติ๋มยังไงเตะยังไง
บอกว่าโอ้โหเตะอยู่หลายที จนยายติ๋มนอนสลบอยู่ที่พื้นหน้าบ้าน
เสร็จจากการทำแผนหน้าบ้านนะคะ
เบ้นไปชี้จุดที่ซื้อสุราและดื่มสุราด้วย
เพราะเบ้นอ้างว่าเมา ช่วงที่เกิดเหตุเมาด้วย
ซึ่งก็ไปซื้อสุราดื่มสุราที่ร้านของยายติ๋มนั่นแหละค่ะ
ห่างจากบ้านในเบ้นไปประมาณยี่สิบเมตร ครับ
จากซื้อเหล้าแล้วก็ไปดื่มกับเพื่อนหน้าร้านยายติ๋มแล้วเนี่ย
จุดนี้เบ้นบอกว่าก็เป็นจุดที่เบ้นทวงถามเงินจากเยติ๋มด้วย
จุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นเหตุการณ์ก่อน

ตรงนั้นไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็น
เห็นอีกทีก็คืออุ้มร่างยายติ๋มมาวางใต้ต้นมะยม
เมาจากตรงนี้ทวงเงินเขาแล้วก็ไปเจอเขาที่หน้าซอยก็ทำร้ายเขาไง

ตำรวจทำแผนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
อย่างที่บอกว่าเพื่อนในเบ้นมาด้วย
ตำรวจก็กันทุกคนออกห่างแล้วนะจากจุดทำแผน
แล้วก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอย่างที่ให้ดูภาพไปตั้งแต่ต้น
แล้วก็มีเสียงตะโกนร้องช่วงจังหวะนี้นะคะ
เสียงผู้หญิงตะโกนร้องว่าลูกเป็นคนดี
ไม่เคยทำอะไรเกินกว่าเหตุ ทุกคนปรักปรำลูกชาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวผู้หญิงคนนี้ที่ตะโกนเนี่ยนะออกจากจุดทำแผน
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือแม่ของเบ้น
บอกว่าลูกเป็นคนดีถูกรักร่ำ
ด้านลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ลูกชายยายติ๋มนายนรดลแพนุ่นพร้อมกับญาติพี่น้อง
ก็ไปเก็บกวาดบ้านสิ่งของในบ้านของยายติ๋ม
ลูกชายของยายติ๋มให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่า
ดีใจที่ตำรวจจับคนร้ายได้เร็วแต่ข้องใจค่ะ
ตอนที่จับได้เนี่ยตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาเบ้นก็คือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ดังนั้นการแจ้งข้อหาแค่นี้มันเบาไปไหม
คิดว่าการสอบสวนอาจจะไม่รัดกลุ่มมากพอไหมนะคะ ที่ผมมั่นใจก็แค่จับ
ตัวคนร้ายได้เฉยแต่แต่อย่างที่มาชี้แจงเอาผู้ต้องหามาชี้แจงลักษณะนั้นอะกับ มันเหมือนสอบปากคำอะแล้วเค้นให้ผมได้แค่นี้เองเหรอทั้งที่ผมก็ส่งรูปให้นะว่าอ่าเนี่ยภาพโดนทำร้ายว่ามีทั้งคราบเลือด รอยบวมรอยปูดรอยช้ำเนี่ยอ่าแกจะเค้นออกมาแค่ว่าหกล้มท่านต้องบอกอย่างนั้นน่ะเออมันหกล้มยังไงหกล้มตำแหน่งไหนท่านบอกมาเลย
เพราะว่าผมถ่ายทุกรูปไว้รอบร่างกายแม่ผม

ที่มาแถลงการเมื่อวานเนี่ยที่เอาผู้ต้องหามาแถลง

ทั้งมันมันเป็นความน่าเชื่อถือด้วยเพราะว่ามีท่านภูมิกับ
ทั้งพนักงานสอบสวนชุดพนักงานสอบสวนทั้งหมด
ถือว่า ในความรู้สึกผมก็คือท่านมั่นใจ เกิน เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และแบบนั้นน่ะ
แล้วท่านทีนี้คำให้การของผู้ต้องหามันออกมาลักษณะนั้น
ท่านเอาท่านเอาความข้อความที่ท่าน ถามผมสำนวนคดี ท่านเค้นได้แค่นั้นเหรอ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะว่าเป็นการแจ้งข้อกล่าวหาเบื้องต้นเท่านั้น
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยแจ้งข้อหาเพิ่มแล้ว
หนักกว่าเดิมก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์บอกว่าการแถลงข่าว
ตอนที่จับเบ้นได้เนี่ยเป็นการแจ้งข้อหาเบื้องต้นค่ะ
ดังนั้นพอสอบสวนเพิ่มเติมเห็นพฤติการเพิ่มเติมก็แจ้งข้อหาเพิ่ม
เพราะเบ้นสารภาพว่าผลักยายติ๋มล้มลงกับพื้นที่หน้าบ้านของตัวเอง
แล้วตบแล้วเตะกระทืบซ้ำหลายครั้งจนยายติ๋มแน่นิ่ง
เพื่อนรุ่นพี่พากันหามยายติ๋มออกไปไว้ที่ปากซอยที่ใต้ต้นไม้
พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหาใหม่เพราะจากพฤติการที่เบ้นรับสารภาพ
พฤติการเป็นลักษณะที่เข้าข่ายข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

แล้วพอไปดูประวัติเบ้นนะตอนนี้อายุแค่สิบแปด
แต่ย้อนไปเคยเกาะคดีมาแล้วหกคดีคุณภาคภูมิ ครับ

ทำไมก่อเหตุมาตั้งหกคดีแล้วตั้งแต่ปีห้าเก้ามาจนถึงปีหกหนึ่ง
คดีแรกนะร่วมกันกันโชคทรัพย์
ทรัพย์ในเวลากลางคืนพยายามฆ่าผู้อื่น
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าแล้วก็เนี่ยมาฆ่ายายติ๋ม
เนี่ยค่ะ นี่ใช่ไหมที่แม่เขามาบอกว่าลูกชายเขาเป็นคนดีอะ

แต่ช่วงห้าเก้าถึงหกหนึ่ง สองสามปี ลูกคุณก่อหกคดี

และสำคัญที่สุดคือคดีสุดท้ายคดีล่าสุด
ฆ่ายายติ๋มจนตาย

ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลบอกว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญ
ตำรวจจับตัวผู้ต้องหาได้นำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายได้
ดังนั้นไม่มีใครที่จะอยู่เหนือกฎหมายไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
แต่ก็ฝากถึงผู้ปกครองว่าต้องย้อนกลับมาดูจุดบกพร่องด้วยนะ
ว่าผู้ปกครองเองปล่อยประละเลย
จนทำให้บุตรหลานมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวแบบนี้หรือเปล่า
ก็อยากจะให้ทางครอบครัวช่วยดูแลด้วย
ส่วนการให้ความช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็คือครอบครัวของยายติ๋ม
ตอนนี้สั่งการให้ยุติธรรมจังหวัดเข้าไปเยียวยา
แล้วก็แจ้งถึงระเบียบของการได้รับเงินชดเชยจากกองทุนยุติธรรมนะคะ ครับ